พูดถึงในช่วงเวลาแบบนี้ในประเทศไทยของเรา
มองไปทางไหนก็จะมีแต่พื้นที่ที่ปลูกดอกดาวเรือง

หลายคนบอกว่าตั้งใจปลูกนะคะเพื่อแสดงความอาลัย
แล้วก็แสดงถึงความจงรักพักดี
ที่มีต่อในหลวงรัชกาลที่เก้านั่นเอง
หลายหน่วยงานนะคะรวมไปถึงประชาชนทั่วไป
ก็ยังคงเดินหน้าปลูกดอกดาวเรืองค่ะ
อย่างโครงการนี้นะคะก็มีชื่อว่า
เกษตรหนึ่งใจน้อมกล้าวถวายความอาลัย

ที่สวนวชิระเบนจทัศน์หรือว่าสวนรถไฟ
ก็ได้นำศิลปินคนบันเทิงมาร่วมเชิญชวนให้ประชาชน
ปลูกดอกดาวเรืองเช่นเดียวกันค่ะ
ภายในงานนะคะนอกจากการปลูกดอกดาวเรืองแล้วค่ะ
โครงการนี้ยังสาธิตแนวทางการใช้ประโยชน์จากดอกดาวเรือง
หลังจากเสร็จพระราชพิธีถวายขออภัยค่ะถวายพระเพลิงพระบรมศพ

บอกเลยนะคะว่าดอกดาวเรืองที่เราเห็นกันนี้
มีประโยชน์ทำได้หลายอย่างมากค่ะ
ไม่ว่าจะแปลเปลี่ยนเป็นอาหารเครื่องดื่ม
ทั้งนี้ก็เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ด้วยค่ะ
ตอนนี้คนไทยครับจะพยายามปลูกดอกดาวเรือง
และส่วนใหญ่ก็จะพอปลูกเสร็จแล้วก็จะนำไปทิ้ง
วันนี้ก็เป็นการที่จะทำยังไงให้ต่อยอดดอกดาวเรือง

สามารถนำประโยชน์ทำประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับ
ทำอาหารก็ได้นะครับช่วยหน้าดินก็ได้
สกัดเป็นยาก็ได้นะครับยังไงก็ไปลองดูครับอย่าทิ้งแล้วกันนะครับ
ก็ฝากถึงคนไทยทุกคนนะคะที่นำดอกดาวเรืองมาปลูกกันนะคะ
ก็หลังจากนี้นะคะถ้าเกิดว่ามันใกล้ที่จะแบบหมดอายุของมันแล้วนะคะ
เราก็สามารถที่จะแบบเอามาล้างทำความสะอาด
แล้วก็นำมาทำอย่างอื่นได้อีกเยอะเลยค่ะ
อย่างเช่นแบบสเปรย์อย่างเช่นเนี่ยอย่างที่บอกว่าเอามาชุบแป้งทอดอะไรอย่างนี้
รู้สึกว่ามันมีประโยชน์นะคะ
เขาบอกว่าดอกดาวเรืองเป็นดอกไม้ที่ปลูกแล้วก็ขึ้นได้ง่าย
แล้วก็มีความทนทานต่อสภาพอากาศค่ะ

อีกในหนึ่งค่ะเขาบอกว่านอกจากจะปลูกไว้บ้านไหน
แล้วก็นำมาซึ่งความเจริญในบ้านนั้นนะคะ
อีกในหนึ่งเขาบอกว่าสื่อถึงในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
เพราะว่าเป็นพระจริยวัตรที่เรียบง่ายนะคะ
แล้วก็สง่างามนำมาซึ่งความเจริญพัฒนาบ้านเมืองของเราด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะจะเห็นว่าหลายพื้นที่ในบ้านเราตอนนี้เนี่ย
เริ่มมีการนำเอาดอกดาวเรืองมาปลูก
จริงแล้วหน้าไทยรัฐของเราเองก็มีการปลูกดอกดาวเรือง
ให้เห็นสวยงามอร่ามกันทั้ง เขาเรียกว่าอร่ามทั้งพื้นที่บริเวณนั้นเลยก็ว่าได้นะคะ